มาดูเหตุการณ์นะคะเกิดแก๊งวัยรุ่นค่ะตีกัน
ในงานที่เป็นงานที่เจ้าภาพเนี่ยเขาอุตส่าห์
ไปจ้างหมอลำมาจะมาแสดงเพราะว่าจะทำบุญให้พ่อ
กลายเป็นว่าวัยรุ่นเอาปืนมาในงานด้วยแล้วมีการยิงขึ้นฟ้า

หลายร้อยคนนะครับคนสองสามคนมาทำรายงาน

นะครับ เป็นเรื่องที่ แย่ที่สุดนะครับ ขอประณามนะครับ
มีคนพูดออกไมค์ออกลำโพงด้วยนะคะว่า
ประนามคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้แย่ที่สุด
ถามว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายต่อหลายนัด
ขวัญบอกให้เลยว่างานนี้เป็นสิบนัดค่ะ
จังหวะที่คนกำลังสนุกสนานหน้าเวทีหมอลำอยู่ดี
ผู้ชายคนนึงเดินมาชักปืนยิงขึ้นฟ้า
โอ้โหคนวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นนะคะ
เจ้าหน้าที่อปพรที่อยู่ในงานก็ทำอะไรไม่ได้

ตอนหมอลำเลิกปรากฏมีคนไม่ทราบกลุ่มอีก

ไปเผารถมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นอีกหมู่บ้านด้วยค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนนะคะของ สิบสี่ มีนาคม
นี่คือสภาพรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกเผาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านดุงอุดรธานี

งานนี้เขาจัดมาเป็นงานบุญแจกข้าว
หรือเอาง่ายก็คืองานทำบุญอุทิศส่วนกุศล

แล้วเจ้าภาพเขาจ้างหมอลำมาแสดง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีวัยรุ่นในหมู่บ้านเข้าไปทะเลาะกัน
เจ้าภาพเอาจริงขึ้นไปพูดเตือนมาแล้วทีนึง
บอกว่าถ้าเกิดใครตีกันเดี๋ยวจ่ายค่าหมอลำมาเลยนะ

ตอนนั้นวัยรุ่นชักปืนขึ้นมาขู่สิบนัด

คือเขาให้ข้อมูลมาว่าเขามาด้วยกันสามคน

แล้วมีหนึ่งคนเป็นน้องของเมียอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
ไปเจอกับเจ้าภาพไปถามซะหน่อย
พี่เจ้าภาพคนนี้ชื่อว่านางพิมลนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปี
บอกแบบนี้ว่าอะจัดงานเนี้ยวางแผนมาเป็นเดือนๆเลยคุณแซค
ตั้งใจอยากจะทำบุญให้พ่อ ยอมรับเลยช่วงค่ำในงานหมอลำ
มันมีวัยรุ่นเยอะจริงๆไม่รู้มาจากไหนต่อไหนกันบ้าง
และยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะเขาไปมีเรื่องกันมาก่อนแล้วรอบหนึ่ง
จนกระทั่งตอนเที่ยงคืนตัวคุณพี่เนี่ยนะคะพี่มนต์
เขาก็ถือรูปพ่อเขาไปตรงหน้าเวทีหมอลำเพราะอะไร
กำลังจะทำพิธีจุดทูปเรียกวิญญาณพ่อ
จากนั้นตอนนั้นมีหนึ่งในวัยรุ่นที่รู้ชื่อมาว่าชื่อในรอน
รอนถือปืนเข้ามาแล้วยิงลงพื้นสามนัดปั้งปั้งปั้ง
พร้อมกับยิงขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัดนี่สี่แล้วนะคะ
แล้วอ้างว่าจะยิงข่มขู่วัยรุ่นที่มีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้
ตอนค่ำเสร็จในรอนก็มีเรื่องอีก
สุดท้ายเนี่ยเขาก็งงว่าเอ๊ะเขาไปทำอะไรให้ในรอน
ไม่พอใจในรอนเลยมาทำแบบนี้หรือเปล่า
รอนเนี่ยมายิงปืนอีกแล้วบอกว่าเนี่ยยิงไปสี่นัด
คิดนัดละเท่าไหร่ล่ะโอ้โห หลังเกิดเรื่อง
คุณพี่มนต์พี่พิมลยอมรับนะบอกเสียใจมาก
เอาตรงจัดงานก็เพื่อพ่อยังไม่ทันได้จุดทูปบอกพ่อเลย
สุดท้ายยุติงานเลิกค่ะเพราะกลัวอาจจะมีคนเจ็บคนตายในงานบุญของพ่อ
ยืนยันพี่ไม่เคยมีปัญหากับคนชื่อในรอนจริงๆนะ
แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าเขายิงไปเพื่ออะไร
งับเหตุ ยิ่งระงับเหตุซอย แต่แม่ก็เลยว่าสิระงับเหตุหยังจังสั้นถ้ามันมีเสียงปืนคนก็ย่านแม่ก็สั่งปิดเลยบ่ให้ล่ำต่อเพราะว่าถ้าเกิดมีคนตายเกิดขึ้นเจ้าภาพก็ต้องได้รับผิดชอบกับบ่ได้มาเว้ามาหยังกับแม่ แม่ก็เลยเข้าไปแกล้งความต่ำคือจังแม่ย่านแม่ต้องเข้าไปแกล้งความไว้บ่ได้เอาเรื่องเอาเล่าอิหยังดอกแกล้งไว้เพื่อความปลอดภัยแม่ซื่อ แม่ก็ย่านเฮือเขา มีเรื่องหมาดหมางอิหยังเฮาบ่เฮาก็บ่
เรื่องอิหยังกับเข้าเจ้าหนนะกับเขาแม่ก็บ่เคยมี อืมนี่คือทางฝั่งของเจ้าภาพพี่พิมลอย่างที่เขาบอกว่า
คนที่เขาพูดถึงว่ายิงปืนคือในรอนใช่ไหมคะ ครับ
เราก็ไปฟังทางฝั่งของนายรอนกันบ้าง

ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเลยนะคะกับพี่พิมลเนี่ย
ไปเจอภรรยาของนายรอนเนี่ยเขาเล่าแบบนี้
เขาบอกคืนสิบสี่มีนาคมนะเอาจริง
ตัวเธอเองเนี่ยเธอก็ไปดูหมอลำกับสามีก็คือในรอนด้วย
แต่มันมีวัยรุ่นที่ไหนไม่รู้เห็นมาป่วนในงาน
ตอนนั้นเนี่ยสามีคือในรอยพยายามเข้าไปห้าม
เพราะกลัวว่าวัยรุ่นที่มีเรื่องกันจะทำให้งานบุญ
ของคุณพิมลมันพัง
แต่เด็กวัยรุ่นสองกลุ่มไม่ฟังคำเตือน
สุดท้ายสามีก็เลยตัดสินใจเดินไปหยิบปืน
ที่เอาไว้ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมายิงขู่สี่นัด

ไม่ได้ตั้งใจไปสร้างความวุ่นวายหรือทะเลาะกับใครในงานค่ะ บ่มีปัญหา แล้วก็บ่ได้มีปัญหาว่าเห็นข่าวช่องหนึ่งเขียนว่า อั่น ไปกวนงานเขาเจ้าก่อนหน้านี้มันบ่แม่น คือตั้งใจแค่ยิงระงับเหตุเฉยๆ ไม่ได้ยืนยันว่าไม่มีเรื่องกันกับเจ้าของบ้าน แม่น แม่น บ่ได้ตั้ง บ่ได้ตั้งใจแล้วว่าสิไปยิงก่อกวนอิหยังเขาเจ้าบ่แม่น
คือจะอย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการยิงเพื่อระงับเหตุ
แต่ตำรวจบอกว่ามีความผิดค่ะ
ออกหมายเรียกในรอนแล้วและก็โดนปรับไป สองพัน บาท
เนื่องจากพกพาปืนไม่มีทะเบียนและยิงปืนในที่สาธารณะ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกเผาแล้วก็ทุบอยู่ในหมู่บ้านนาคำวัง

ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นของกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาดูหมอลำนั่นแหละค่ะ

ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องเอารถมอเตอร์ไซคันนี้ที่ถูกเผามาตรวจสอบที่สถานีตำรวจ
แล้วก็ต้องเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะกันมาสอบสวนต่อด้วยค่ะ